เตือนภัยคุณผู้ชมกันหน่อยนะคะช่วงนี้หน้าฝนพวกงูเงี้ยวเขี้ยวขอสัตว์มีพิษต่าง

ล่าสุดที่กระบี่มีผู้หญิงคนนึงถูกแมงมุมมีพิษไม่ทราบชนิดกัดนะคะ
แล้วเธอก็ปล่อยทิ้งไว้จนอาการเนี่ยมันเป็นหนองมันบวมแดง
ล่าสุดตอนนี้เธออยู่ในไอซียูไม่รู้สึกตัวมีภาวะสมองเสื่อมลง
แล้วก็หัวใจหยุดเต้นไปถึงสี่ครั้งด้วยกันนะคะ
ผู้หญิงคนนี้คือนางจันทิพย์วงดาวอายุห้าสิบเอ็ดปีเป็นชาวอำเภอเมืองกระบี่ค่ะ
นายยาโกบมาชายสามีเล่าให้ฟังบอกว่าสิบกรกฎาคมที่ผ่านมา
ตัวเขากับภรรยาเนี่ยไปบ้านพี่ชายแล้วอยู่ภรรยาบอกว่ามีอาการปวดบวมแดงที่ข้อมือ
วิงเวียนศีรษะปวดหัวพาไปหาหมอที่คลินิกในตัวเมืองกระบี่แล้ว
แต่อาการไม่ดีขึ้นข้อมือก็บวมมากขึ้น
ก็เลยต้องนำตัวส่งโรงพยาบาลกระบี่เช้าวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม
เรื่องต้นหมอบอกว่าแผลติดเชื้อแต่ไม่รู้ว่าเกิดจากอะไร
ลูกชายบอกว่าแม่น่าจะถูกแมงมุมแม่ม่ายกัดเพราะอาการมันใกล้กัน
นายแพทย์สุพศภูเก้าล้วนผู้อำนวยการโรงพยาบาลกระบี่บอกว่า
ที่ทำการรักษาแจ้งว่าผู้ป่วยถูกแมงมุมไม่ทราบชนิดกัด
ซึ่งผู้ป่วยรายนี้มีโรคไตเป็นโรคประจำตัวอยู่แล้ว
ตัวเหลืองตาเหลืองเป็นมาประมาณหนึ่งเดือนแล้ว
แล้วก็มีโรคทาลาซีเมียร่วมด้วย
มีอาการสมองเสื่อมลงระบบหายใจล้มเหลว
ส่วนแผลที่บวมแล้วก็อักเสบหมอผ่าตัดเอาหนองออกเรียบร้อยแล้ว
ซึ่งผู้ป่วยมีอาการช็อกหัวใจหยุดเต้นไปถึงสี่ครั้ง
ก็ปั๊มหัวใจจนฟื้นคืนชีพขึ้นมาแล้วก็ใส่เครื่องช่วยหายใจให้
สาเหตุก็คือน่าจะเป็นพิษที่เกิดจากแมงมุม
บวกกับภาวะแทรกซ้อนของโรคที่มีอยู่แล้ว
และยิ่งแผลติดเชื้อก็เลยทำให้ภาวะต่างของร่างกายล้มเหลว

ว่าใครก็ตามที่อาจจะถูกแมลงถูกสัตว์มีพิษต่างกัด
โดยที่เราไม่รู้เนี่ยอย่าไว้วางใจค่ะ
จะถูกกัดแค่เล็กน้อยมันก็อาจจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ถึงชีวิตได้
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าโดนอะไรกัดแบบที่ไม่รู้หรือว่ามันมีลักษณะผิดปกติขึ้นมา
ให้รีบไปหาหมอนะคะแล้วก็ต้องระมัดระวังอันตรายด้วยค่ะ